และถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ประกอบการและก็ตลาดด้วยนะครับ
รวมทั้งแบงค์จะคอยเป็นพี่เลี้ยงในการนำสินค้านั้นไปทำตลาดในต่างประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เครื่องดื่มผลไม้ออร์แกนิก สตาร์ฟรุตต้าซูเปอร์จูส
ของบริษัทฟรุตต้าเนเจอรัลที่ผลิตวันละประมาณ หนึ่งหมื่น ขวด

ซึ่งเกินครึ่งมีตลาดส่งออกหลักคือสหรัฐอเมริกา
ส่วนที่เหลือประมาณร้อยละสามสิบวางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าในไทย

การผลิตที่มีอยู่จำนวนสองลายการผลิต
อาจไม่เพียงพอต่อการรองรับการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว
หรือเพิ่มขึ้นอีกวันละ หนึ่งหมื่น ขวด
ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของตลาดในประเทศ
และยังถือเป็นการกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจ

ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องเพิ่มทุนอีก เก้า ล้านบาทค่ะ
จึงตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง

ในสัดส่วนร้อยละยี่สิบหกของทุนจดทะเบียน

ช่วยสนับสนุนเรื่องของการพัฒนา
เรื่องสนับสนุนเรื่องของการปรับโครงสร้างทางการเงิน

เพื่อทำให้เรามีโอกาสเติบโต
แล้วก็ถ้าเกิดเราที่จะขยายเนี่ย
เราก็จะมีความเข้มแข็งและมีทิศทางที่ที่มั่นคงขึ้น
เครื่องดื่มผลไม้นี้ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
เพราะพัฒนาสินค้าได้ตรงกระแสคนรักสุขภาพ
โดยได้ผสมเมล็ดเจียช่วยควบคุมน้ำหนัก
ส่วนน้ำผลไม้คั้นสดไม่ได้ผสมน้ำตาลเพิ่มเติมค่ะ
สินค้าที่มีความแตกต่างและตรงความต้องการของตลาด
ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้สถาบันการเงิน

กลางปีนี้รักชัยตั้งเป้าจะผลิตสินค้าใหม่
โดยใช้นวัตกรรมผลิตสินค้าผ่านทีมวิจัยของบริษัท
เป็นการสร้างจุดแข็งให้สินค้าน่าสนใจ
เพื่อจะขยายตลาดไปยังอาเซียน ญี่ปุ่น และยุโรป
แต่ก่อนจะนำสินค้าคุณภาพไปบุกตลาดอื่น
สิ่งสำคัญคือการทำประชาสัมพันธ์

และสถาบันการเงินเข้ามาร่วมสร้างเครือข่าย

ไปเจาะตลาดเชิงลึกในต่างประเทศมากขึ้น
รัฐบาลจะช่วยในสองส่วน
ครับคือช่วยเรื่องของปกติแล้วจะช่วยเรื่องของความสามารถในการผลิตการพัฒนาตัวเอง

ต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจ
ควรพัฒนาสินค้าคิดค้นนวัตกรรม
มองความต้องการของตลาดอย่างเข้าใจ
แต่จะทำให้สินค้ากระจายสู่ตลาดต่างประเทศได้ด้วย
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน